สวัสดีค่ะต้องบอกว่าสุขสรรค์ย้อนหลังวันสงกรานนะคะ
ตอนนี้น่าจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คนไทยหลายคนต้องร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งแล้วล่ะ
แต่นั่นแหละแต่ก่อนนี้เวลาที่เป็นวันปีใหม่นะคะเรามักจะอวยพรกันว่า
มีอะไรอยากจะได้ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาอยากไปเที่ยวที่นั่นอยากไปเที่ยวที่นี่
อยากมีเงินอยากมีทองหรืออะไรต่างนานามากมาย
ก็ได้แต่อวยพรกันขอให้สุขภาพแข็งแรงพอแข็งแรงแล้ว
คราวนี้ความรวยคงไปสร้างกันได้เองอยู่แล้วนะคะสุขสรรค์หลังสงกราน
และยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของการปกป้องตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าตัวเลข ค่อนข้างตกอกตกใจแต่นั่นแหละเราต้องผ่านเรื่องยากนี้ไปด้วยกันนะคะ
ปัญหาเรื่องของจิตใจมีอะไรอยากเล่าให้ฟังส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ
คำถามนี้มาจากผู้ชายกำลังจะบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจจังเลยค่ะ
ทำรายการเกี่ยวกับความรักมาตั้งนาน ไม่ค่อยมีใครตั้งคำถามแนวนี้

สวัสดีครับพี่อ้อยครับผมชื่อเบ้นอายุสามสิบห้าแฟนอายุสาม
คบกันมาหลายปีแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันผมมีเรื่องอยากระบายและก็ขอคำปรึกษาจากพี่อ้อย
เพราะผมเองไม่กล้าปรึกษาเรื่องตัวเองกับคนใกล้ตัวกลัวว่าเขาจะมองไม่ดี
ประเด็นคือแฟนของผมเป็นคนชอบลองใจ อ่า ลองเกือบทุกเรื่อง ทั้งเรื่องความหึงหวง
เรื่องความรักเรื่องการเป็นห่วงความเสียสละอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเสียใจมาก่อน
เขาเคยบอกผมว่าแฟนเก่าเขาไม่ดีนะเจ้าชู้แต่ผมก็บอกเขามาตลอดว่าไม่ต้องกังวล
ผมไม่ได้เจ้าชู้แบบนั้นตลอดระยะเวลาที่คบกันมาสี่ปีผมเองไม่เคยนอกใจ
หรือทำอะไรให้ต้องกังวลใจแต่เขาคงไม่มั่นใจในตัวผมก็เลยเช็คโดยการลองใจมาตลอด
ยกตัวอย่างที่ผ่านมานะครับเช่นลองใจด้วยการให้เพื่อนที่ทำงานโทรมาจีบผม
แล้วดูว่าผมจะเล่นด้วยไหมและผมจะเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังหรือเปล่า
หรือสองเขาลองใจผมว่าผมเป็นห่วงไหมโทรมาบอกว่าปวดท้องนะมีเลือดออก
ให้ผมรีบพาเธอไปหาหมอหน่อยผมก็ไปนะครับลางานแล้วรีบออกไปหาเลย
ออกไปได้สักพักเธอบอกไม่ต้องมาแล้วนะแกล้งอำเฉยๆไม่คิดว่าผมจะห่วงขนาดนี้
โอ้ยน้องทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ และอีกสารพัดลองใจที่มีมาอยู่เรื่อยๆ
ทุกครั้งที่ผมรู้ว่ามันเป็นการลองใจ ผมโมโห และบอกเธอเสมอว่าผมไม่ชอบแบบนี้เลย
มันเหมือนไม่เชื่อใจในตัวผมไม่ทำแบบนี้ได้ไหมเธอก็มักจะหัวเราะชอบใจ
และบอกว่าชอบจังเลยที่เห็นผมหึงผมเป็นห่วงมันดูน่ารักดี
เพื่อบอกว่าแฟนของผมกำลังมีคนอื่น แรกๆก็คิดว่าแกล้งเหมือนเดิม
แต่หลังเขาส่งรูปแฟนผมจับมือกอดเอวกับผู้ชายคนอื่น
ส่งมาเยอะขึ้นซึ่งเป็นรูปปัจจุบันแบบเมื่อวานหรือว่าถ่ายวันนี้
ผมพยายามไม่ใส่ใจแต่มันก็เกินไปสำหรับผม
จนผมหงุดหงิดครับเลยคุยกับแฟนด้วยอารมณ์โมโห
สุดท้ายแฟนยอมรับอีกแล้วว่าก็อยากลองใจเฉยอะ
ผมก็เลยไม่พูดต่อแล้วก็ขับรถกลับบ้านเลย
ตอนนี้ผมเองไม่รับสายเธอมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ผมบอกเขาเสมอว่าผมต้องการมีครอบครัว
อยากมีเมียมีลูกอยู่ด้วยกันอย่างสบายใจ
ไม่ได้อยากมีแฟนที่คอยเช็คว่าผมจะหึงเขาไหม
หรือต้องให้แฟนมานั่งสร้างสถานการณ์เพื่อเช็คความซื่อสัตว์

ผมรักเขานะครับพี่อ้อยแต่ตอนนี้ผมเหนื่อยใจยังไงไม่รู้
เรื่องนี้ที่จริงมันเป็นปกติของผู้หญิง
ที่ผมควรจะเข้าใจไหมผมควรทำยังไงต่อดีครับ
ถ้าน้องถามว่าเป็นปกติของผู้หญิงไหม

คือในเรื่องเดียวกันมันอยู่ที่ใครมอง
ถ้าแฟนน้องบอกว่าที่ทำไปเพื่อลองใจไง
แต่ถ้าน้องเบ้นมองว่านี่คือการโกหกล่ะ

แฟนน้องเข้าใจความรู้สึกตรงนี้หรือเปล่า

และพูดตรงนะเบ้นควรโกรธด้วยซ้ำ
หลายครั้งนะคะเวลาพี่อ้อยดูรายการประเภทแบบสร้างโจทย์
จำลองจะได้เช็คสีหน้าแววตาขำฮา
ไปกับความตกอกตกใจของคนที่โดนอำ
ไม่รู้สิพี่ไม่เคยรู้สึกขำกับสิ่งเหล่านี้เลย
ความรู้สึกคนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นค่ะ

วันนี้เรามีโจทย์ยากรอบตัวเต็มไปหมด
อย่าเสียเวลากับการหาเรื่องอีกเลย

ยังมีโจทย์ไม่พออีกหรือ
เข้าใจว่าแฟนเก่าอาจจะทำให้น้องเขาหลอน

เธอต้องเหมือนคนเก่าของฉันแน่เลย
กับการที่เฮ้ยทำไมไม่เชื่อใจกันบ้าง

ลองจับมือคุยกันซิไม่มั่นใจอะไรในตัว
ความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์น่ะมันเช็คได้ไม่นานหรอกค่ะมันไม่แน่
คือถ้านิดนิดหน่อยหน่อยก็พอชื่นใจพอมากไปเล่นกันถึงขั้น
น้ำตาไหลตกอกตกใจอะแล้วพอเฉลยว่าเซอร์ไพรส์ไม่มีใครรู้สึกดีค่ะ
ไอ้คำว่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้น่าเอ็นดูเสมอไปนะคะ
ว่างนักใช่ไหมทำไมไม่เอาช่วงเวลานี้มาดูแลใส่ใจ
ให้กำลังใจกัน ลองใจเนี่ยหลายครั้งมาดูไร้สาระเกินไปนะคะ
และตอนนี้น้องรู้สึกได้แล้วว่ามันคือความบรรทอนเหมือนได้ยินแฟนโกหกอยู่ตลอดเวลา
ไม่รู้ว่าประโยคไหนจริงประโยคไหนเท็จจริงต้องขอบคุณน้องนะคะ
ที่ส่งคำถามนี้เข้ามามีคนเยอะมากที่เคยเจอกับเรื่องราวแบบนี้
ไม่ใช่แฟนน้องคนเดียวที่ชอบลองใจเพื่อหาความมั่นใจเป็นพัก
แล้วคิดว่านี่คือความรักมาก จริงๆอะอยากให้เขามองเห็นความยากลำบากของอีกฝ่ายบ้าง
น้องคุยกันตรงแบบนี้ไปเลยถ้ายังกลับมาคุยกันอยู่นะ
น้องพูดได้เลยว่าเฮ้ยเสียดายความรักดีๆอะ
บกันมาตั้งสี่ปีแล้วเราไม่ควรบรรทอนความรู้สึกที่ไม่ดี
คือรู้แหละว่าอีกฝ่ายลองใจแต่ถ้าเกิดว่าเธอลองใจบ่อย
รักกันต้องเชื่อใจกันสำคัญกว่านั้นคือทำตัวให้น่าเชื่อใจ
และถ้าบังเอิญว่าน้องก็ทำตัวได้น่าเชื่อใจแล้วแต่แฟนก็ยังลองใจอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายภาพคนนั้นคนนี้ให้รู้สึกว่าหึงเลยหึงเลยน่ารักดี
ความน่ารักที่เธออยากได้เราไม่อยากดูกันที่โจทย์จริงเหรอ
ทำไมถึงสร้างโจทย์วัดใจอยู่ตลอดเวลา อย่าดูถูกความซื่อสัตย์ของเรามากเกินไป
ค่อยคุยกันนะคะจริงแล้วความจริงใจดูไม่ได้ในวันเดียว
เรื่องแบบนี้ต้องดูนานไม่ใช่สร้างสถานการณ์เพื่อวัดใจ
แล้วก็แอบดีใจว่านี่ไงแฟนรักฉัน แต่มันบั่นทอนหัวใจแฟนเหลือเกินค่ะ
รู้ตัวหรือเปล่า เวลารักกันมีปัญหาคนสองคนต้องช่วยกันแก้นะคะ
สื่อสารกันร่วมมือกันแก้ปัญหาถ้ายังไม่หยุดรักกันอย่าหยุดการสื่อสาร
เรื่องเดียวกันเราอาจมองต่างกันแค่ยังมีแก่ใจที่จะเห็นความสำคัญของความรู้สึกของอีกฝ่าย
ความรักก็ไปรอดนะแต่ตอนนี้พี่อ้อยรู้สึกว่าแฟนของน้อง
เห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองฝ่ายเดียวโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของน้องเลยนะคะ
และในที่สุดนะวันหนึ่งถ้าน้องโดนลองใจจนเหนื่อยใจ
แล้วกลายเป็นความไม่ใส่ใจ อีกฝ่ายจะเสียใจมากแน่นอน
คนเราค่ะไม่ต้องสร้างโจทย์ลองใจเพราะฟ้าส่งโจทย์ใหม่ให้เราได้ทดสอบกันทุกวันอยู่แล้ว
เราร่วมมือร่วมใจและแข็งแกร่งมากพอไหมในการก้าวผ่านเรื่องยากๆนี้ไปด้วยกันนะคะ
ต่อให้ตื่นตระหนกกาดก็อย่าตกนะถือเป็นการปกป้องคนอื่นด้วยอีกวิธีการหนึ่งนะคะ
วันนี้ฝากเรื่องลองใจเพราะพี่อ้อยเชื่อว่ามีคนเยอะมากที่เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
อาจจะเป็นฝ่ายลองใจหรือถูกลองใจอะไรก็ตามที่มากไปมันบั่นทอนค่ะ
ไม่ต้องสร้างโจทย์ลองใจบ่อยบางครั้งมันมีความน่ารำคาญอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ใครอยากส่งเรื่องราวตัวเองมาคุยกันอยากฝากคำถามนะคะ
ส่งคำถามไว้และเดี๋ยวพี่อ้อยกับทีมงานจะเลือกมาตอบกันไว้แบบนี้ล่ะ
ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะเข้าใจว่าตอนนี้ความกังวลเกิดขึ้นเยอะมาก
บางทีนะโควิดยังไม่ติดนะคะแต่โรคจิตเนี่ยเริ่มเป็นแล้วเราเริ่มกังวลแล้ว
เพราะในที่สุดโรคนี้เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้เราดูแลตัวเองมากขึ้น
เพราะนอกเหนือจากการดูแลตัวเองเรากำลังดูแลคนรอบๆตัวของเราตามไปด้วยนะคะ
ปลอดโควิดกันทุกคนนะสุขสรรค์หลังสงกรานต์อีกครั้งหนึ่ง